อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมต้องถามก่อนเลย
หลายต่อหลายครั้งใครบ้างคะ

มันต้องจดจ่ออยู่ที่ถนนเท่านั้นนะคะมันจะไปจดจ่ออย่างอื่นไม่ได้
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะ
เพื่อดูแผนที่ไปตลอดทางเงยหน้าขึ้นมาอีกที
เขาเบรกไม่ทันแล้ว แล้วชนเข้าไปเต็มแรงเลยค่ะ ร่างของตำรวจจราจรรายนี้เนี่ยลอยกระเด็นกระแทกพื้นเลยนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็กระจัดกระจายกันไปไกลหลายเมตรเลยอะค่ะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบนทางด่วนที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
ตำรวจจราจรรายนี้ก็คือร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมพิมพบุตรเป็นรองสารวัตรจราจรงานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนสอง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะอย่างที่บอกว่าร่างของตำรวจจราจรรายนี้เนี่ย
ลอยละลิ้วแล้วก็กระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ เป็นทางด่วนสองช่วงทางลงทางด่วนยมราชต่างระดับพญาไทบางโคล่ขาออกค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจทันที
อาการเนี่ยนะคุณผู้ชม กระโหลกศีรษะร้าว กระดูกสันหลังร้าว
กระดูกสะโพกขวาหักกระดูกข้อเท้าขวาแตกขาขวาท่อนล่างหักสองจุดค่ะ
ผ่าตัดรักษาอาการอย่างเร่งด่วนนะคะเคราะห์ดีจริงๆร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมปลอดภัยแล้วค่ะตอนนี้
พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ผู้บังคับการตำรวจจราจร

ตำรวจก็คุมตัวคนขับรถกระบะมาเลย
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเก้าปี
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมองไม่เห็นเลยเหรอ
มีตำรวจจราจรเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาอุตส่าห์อยู่ตรงทางตรงกลางแล้วนะ

คือจอดตรงนี้ไม่ได้ไปขวางทางใครแล้ว
คุณขี่มาตรงขับมาตรงกลางแบบนี้ได้ยังไง

เขาบอกว่าเขาขับรถมาเขาก้มหน้าดูมือถือตลอดทางเลย
เพราะว่าใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือดูแผนที่ค่ะ

เออแล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ
โอ้โหตำรวจอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
เบรกไม่ทันจริงก็เลยชนเข้าไปเต็มแรงค่ะ

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดอันตราย
และข้อหาใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเราจะดูเส้นทางดูได้นะจากในมือถือ

ศึกษาเส้นทางก่อนดูแล้วว่าต้องไปทางไหนอะไรอย่างไร
ดูให้เข้าใจแล้วค่อยขับ
วางมือถือไว้ข้างมันมีเสียงพูด
ให้มันพูดให้ฟังก็ได้ว่าอีกกี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายอีกกี่ร้อยเมตรลงตรงไหน